คุณผู้ชมคะวงการผ้าเหลืองมาอีกแล้วค่ะแต่คราวนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรใดแล้วนะ
เป็นเรื่องเจ้าอาวาสกับเนรค่ะคือเขาบอกว่ามีเนรรูปหนึ่งอายุสิบสามปี
สภาพร่างนี่คือสะบักสบอมเลยอะ บอกโดนเจ้าอาวาสสั่งสอนมา

เขาแจ้งว่าโดนเจ้าอาวาสทำร้ายร่างกายจนน้องต้องนอนพักจนเนรต้องนอนพักรักษาตัวค่ะ

เนี่ยผู้ใช้งานเฟซบุ๊คเขาโพสต์ภาพนี้ไว้เป็นสามเณรอายุสิบสามปีนะคะ
จะเห็นว่าหน้าเนี่ยมีแผลเต็มไปหมดเลยเขียนข้อความบอกว่าเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสอย่างดี
ตามความเหมาะสมแต่นี่ทำร้ายร่างกายเนรมันเกินไปไหม
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านของสามเณรรูปนี้เลยนะคะอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยค่ะ
ไปเจอสามเณรกำลังนอนอยู่ในมุ้งแล้วก็พยายามจะลุกออกมานะคะก็เห็นผา
บาดแผลที่ใบหน้าตาสองข้างนี่เขียว หน้าผากเหนือคิ้วด้านขวามีแผลถลอกหลายจุดที่คอก็มีแผลสามเณรเล่าให้เราฟังพร้อมกับผู้ปกครองที่นั่งอยู่ข้างๆนะคะบอกว่า เย็นวันที่สิบหกมกราคมเนี่ย

อยู่เจ้าอาวาสวิ่งเข้ามาทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบ
ร้องขอให้หยุดแล้วแต่ก็ไม่เป็นผล
เจ้าอาวาสทำร้ายจนหนำใจแล้วก็เดินกลับไป

มือมาต่อยแล้วเท้ามาถีบเลยครับ
ร้องครับร้อง หลายครั้งเลยครับพอแล้วครับอาจารย์พอแล้วครับอาจารย์แล้วเขาก็ยังไม่พอครับร้องว่ายังไงครับ นะ

สาเหตุเพราะอะไรครับเนร อืม
คิดว่าน่าจะไม่พอใจผมนะครับ
ไม่พอใจนี่คือมันมีสาเหตุมาก่อนไหมเณร ไม่ครับ แล้วเณรคิดว่าเป็นเรื่องอะไรครับเขาเจ้าว่าถึงมาทำเณร

แล้วก็มาถูกทำร้ายจนระบมทั้งตัวแบบนี้
กินข้าวไม่ค่อยได้ก็เลยต้องพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหนองหิน
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจโดยตั้งใจเลยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
นอกจากนี้เรายังได้คุยกับ นายกฤษดานะคะอายุยี่สิบปีเขาบอกว่า
เขาเป็นหนึ่งในคนที่เคยโดนเจ้าอาวาสทำร้าย คือปี ห้าเก้า เนี่ยเขาบอกเขาบวชเรียนอยู่
ขออภัยบวชเนรอยู่นะคะแล้วบังเอิญถือกิ่งไม้ไปโดนเจ้าอาวาส
รูปเดียวกันนี่แหละเจ้าอาวาสไม่พอใจหยิบกิ่งไม้ฟาดท้ายทอยเขา
แล้วก็ตะโกนด่า แล้วก็มีสามเณรรุ่นพี่หลายคนโดนเหมือนกัน
มีคนหนึ่งโดนหนักถึงขั้นหูฉีกเลยจนพ่อแม่ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นนะคะ
วันนี้เจ้าคณะอำเภอหนองหินพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็คือสำนักพุทธจังหวัดเลยแล้วก็ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่สอบสวนพระอาจารย์สุพรรณแก้วมงคล
เจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุยกันอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
แล้วพระครูอุดมธรรมเจ้าคณะอำเภอหนองหินก็ออกมาเปิดเผยว่า
เจ้าอาวาสยอมรับว่าลงมือทำร้ายจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจ
บทลงโทษอาจจะเป็นโทษสถานเบาแต่จะมีการตั้งคณะสงฆ์ขึ้นมาสอบสวน
เจ้าอาวาสวัดศรีหนองหินเปิดเผยนะคะว่าคือสามเณรรูปนี้บวชเรียนมาหนึ่งพรรษาแล้ว
เป็นเนรที่ดีมาโดยตลอดแต่หลังเปลี่ยนไปไม่เคารพ
คาดคันถามว่าพระอาจารย์ไปทำอะไรให้เนรโกรธและโมโหก็เลยตบ
แล้วก็เหมือนกับล้มลงไปชนหินนะคะ ถามว่าเณรอาจารย์เนี่ยทำอะไรให้โกรธ

อาตมาเนี่ยไม่ได้กระทืบเลยไม่ได้กระทืบ แต่แต่ก็ยอมรับว่าอาจจะพลั้งมืออะไรไป ใช่ไหมครับเอา พลั้งมืออาตมาเนี่ย
อาตมาตีด้วยมืออาตมาเป็นพระอาตมาไม่ได้กระทืบหรอก
เบื้องต้นนะคะผู้กำกับการสพนหินบอกว่า
คือผู้เสียหายเนี่ยเป็นเนรอายุสิบสามก็คือยังเป็นเด็กอยู่
ก็ต้องมีการสอบร่วมกับสหวิชาชีพก็เดี๋ยวจะต้องมีการสอบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนโทษจะรุนแรงหรือไม่ก็อยู่ที่ผลนะคะว่า
บาดเจ็บหนักหรือว่าเบาค่ะอยู่ที่ผลการตรวจร่างกาย
แต่ว่าก็ยืนยันนะคะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการออกหมายเรียกเจ้าอาวาสมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
เพราะว่าผู้ปกครองเขาบอกเขาไม่ยอมใช่ไหม
ค่ะก็บอกว่ามีคนอื่นที่เคยโดนมาด้วยนะคะ